ไปดูเรื่องของการท่าเรือนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้เราได้เปิดข่าวว่า
โค้ดโดมอุดมทวีสุขตัดสินใจนะครับจากการยุติบทบาทการเป็นกุญสือจากพาทีม
ซึ่งถือว่าเป็นมือขวาของทางโค้ชโดมนะครับเป็นผู้ช่วยโค้ชด้วยแล้วก็เป็นนักเตะ
เคารพในการตัดสินใจของตัวโค้ชโดมแต่ว่าเชื่อเชื่อเหลือเกินว่าโค้ชโดมเองเนี่ย
ยังไม่บรรลุเป้าหมายขั้นสูงสุดในการคุมทีมท่าเรือ
และปีหน้ายังมีเกมชิงแชมป์สโมสรเอเชียที่โค้ชโดมจะพาทีมไปสู่ความสำเร็จได้
ดังนั้นจึงอยากให้โค้ชตัดสินใจและก็ทบทวนอีกครั้ง
เพราะว่านักเตะในทีมยังเชื่อมั่นในตัวของโค้ชโดมครับ
ผมก็ยังยังเชื่อมั่นในการทำทำทีมอยู่แล้วก็รวมถึงสตาร์ฟโค้ชและนักกีฬาผมก็ยังเชื่อเชื่ออยู่ว่าทุกคนก็ ก็ยังเชื่อมั่นอยู่
แล้วก็ไม่ไม่ไม่คาดคิดว่าจะ คือไม่ไม่คาดคิดว่าแกจะประกาศเลิกจริงๆแต่ว่ามันก็เป็น character แล้วมันเป็นเป็น เป็นเป็นบุคลิกของแกอยู่แล้วในเรื่องของการที่ทำจะพูดอะไรแล้วก็แกต้องทำตามในสิ่งสิ่งนั้น
แต่ว่าผมเชื่อว่า ฝ่าย บริหารยังต้องการอยู่แล้วก็ ก็อยากให้พี่ดมทบทวนเรื่องเรื่องราวพวกนี้อีกครั้งหนึ่งครับผม
ส่วนตัวนะครับเลิศชายว่าหากได้รับโอกาสเนี่ยเจ้าตัวก็บอกว่ามันก็ดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่ายังเร็วเกินไปนะครับที่จะมาทำหน้าที่
ตัวรับที่เขาเองนั้นรับหน้าที่อยู่ครับดังนั้นเดี๋ยวรอเรื่องนี้ครับบท
จะเป็นอย่างไรสำหรับกุญสือของทีมการท่าเรือซึ่งอยู่กับทีมมาอย่างยาวนานครับ